การบันเทิงของเราตอนนี้โอ้โห
แม่แต่ละคนนะที่กำลังตั้งท้องอยู่เนี่ย

บางคนเนี่ยสวยกว่าตอนไม่ท้องอีกนะคุณผู้ชมค่ะ

ต้องบอกว่าตั้งแต่ท้องมาเนี่ยออร่ากระจายมาก
แซ่บไม่มีแผ่วเลยค่ะคุณค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ตั้งท้องลูกคนที่สามแล้วใช่ไหมล่ะ
มาเกือบครึ่งทางแล้วก็เลยขอโชว์ความสตรองกันสักหน่อย
โชว์ออกกำลังกายแบบผ่านผลให้อึ้งกันไปเลยค่ะ
แต่เอาจริงนะเชื่อว่าหลายคนเห็นภาพแล้วก็อดเป็นห่วงไม่ได้
แต่ว่าคุณแม่ลีเดียเนี่ยเขาอยู่ในความดูแลของผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิด บวกกับตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนออกกำลังกายอย่างเป็นประจำอยู่แล้ว และอย่างที่เราเคยให้ข้อมูลไปหลายๆครั้งว่าจริงๆเนี่ยคนท้องเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้นะคะ แต่อาจจะไม่หนักหน่วงมากนัก อืมค่ะ ค่ะ
จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกค่ะ เห็นแบบนี้รู้เลยนะคะว่านี่แหละคือเคล็ดลับหุ่นแซ่บ อืม
หุ่นสับของแม่ลิเดียเตรียมพร้อมไว้ก่อน
พอถึงเวลาคลอดปุ๊บกลับมาเป๊ะปั๊บเลยนะคะ
ต่อกันที่คุณแม่สุดแซ่บอีกคนค่ะไม่พูดถึงไม่ได้จริงค่ะ
เรื่องแฟชั่นแซ่บของเธอเนี่ยไม่เคยเบาสักนิดเลยค่ะ

ตอนนี้คุณผู้ชมท้องได้ครึ่งทางแล้วนะคะ
คุณแม่เขาก็เดินสายเที่ยวแบบเต็มที่
สุดพลังวังทองเลยค่ะเพราะว่าสามีเขารวยค่ะคุณผู้ชม
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องแฟชั่นนี่นะคะโอ้โหไม่เคยแผ่วค่ะ

ตอนนี้นะคะก็ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็สวยเป็นทวีคูณค่ะ
สวยเช้งกระเด้แบบคุณแม่ลูกดิวเนี่ยค่ะสุดยอด
เก่งสวยและรวยมากหาตังค์เก่งนะคนนี้ นะคะปิดท้ายด้วยคุณแม่แนนนี่เกอรี่เบอรี่ละกันไอดอลยุค เก้าสิบ ค่ะตอนนี้ก็เข้าโค้งสุดท้ายมาแล้วนะคะเตรียมจะคลอดเร็วๆนี้แหละคุณผู้ชม ถูกต้อง
เรื่องคอนเทนต์แซ่บโอ้โหบอกเลยว่ายืนหนึ่งมาเลย

ดูแฟชั่นซะก่อนพร่องที่ไหนอะ

รวมไปถึงการออกกำลังกายก็ต้องให้ความสำคัญด้วยเหมือนกัน
ย้ำอีกครั้งนะคะว่าคนท้องสามารถออกกำลังกายได้นะ
แต่ว่าขึ้นอยู่แล้วกันว่าใครสะดวกแบบไหนแล้วกัน
คุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับแม่ทุกคนเลยนะคะ
เดี๋ยวรอลุ้นละกันรอเห็นหน้าเบบีตัวน้อยก็แล้วกันนะคะ
แต่ละคนที่เขาออกกำลังกายก็จะมีคนที่ควบคุมดูแลอยู่
มีคนช่วยไม่ใช่ว่าเป็นคนท้องอยู่
ฉันนึกอยากจะยกขาอยากจะตีรังกาไม่ได้นะจ๊ะ
ใช่นะถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งทำเลยจะดีกว่านะคะ